เพราะว่าเหตุวัยรุ่นตีกันนะคราวนี้เป็นน้องนักเรียนขาสั้น
มสามกันเองฮะตีกันแล้วก็มีระเบิดคว่างใส่กันด้วยนะครับ
โอ้โหระเบิดดังสนั่นแบบนี้คุณ
นี่คุณผู้ชมบางคนก้มกินข้าวอยู่เงยหน้าขึ้นมาดู
คุณผู้ชมฮะเหตุอุกอาจนะฮะเกิดขึ้นนะครับ
นักเรียนชั้นมสามโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์ก่อนจะปาระเบิดปิงปองใส่นะครับ
จากนั้นมีการแยกย้ายกันหลบหนี
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นมีกลุ่มใช้มีดดาบมาฟันกลุ่มนักเรียนก่อน
นะครับนักเรียนเขานั่งอยู่บนหลังมอเตอร์ไซค์
นักเรียนเขาก็เลยปลาระเบิดใส่นะฮะ
ในคลิปอีกมุมหนึ่งจะเห็นว่าตอนเกิดเหตุ
มีเด็กนักเรียนชั้นปฐมศึกษาด้วยนะคุณ

กำลังเดินลากกระเป๋านักเรียนออกมาพอดีเลยนะครับ
พอเหตุการณ์เกิดขึ้นน้องนักเรียนชั้นประถมก็ตกใจ

จังหวะนี้ดูสิ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่
พฤศจิกายนบริเวณลานวัดดอนทอง
หน้าโรงเรียนวัดดอนทองในพื้นที่หมู่สิบสอง

โดยระเบิดปิงปองที่กลุ่มวัยรุ่นได้ปลาใส่คู่อรินั้นนะฮะ
ก็พลาดไปโดนรถกระบะของผู้ปกครอง
ที่มารอรับลูกของโรงเรียนวัดดอนทองแห่งนี้เสียหายนะครับ
กระจกฝั่งประตูคนนั่งแตก
มีนักเรียนชั้นป หนึ่ง โรงเรียนวัดดอนทอง
ที่ไม่รู้อิโน่อีเหน่อะไรด้วยนะคุณนะ
บาดเจ็บฮะถูกสะเก็ดระเบิด
ระเบิดใส่บาดเจ็บบริเวณใบหูนะครับ
ส่วนเด็กนักเรียนที่เป็นคู่อริกับกลุ่มวัยรุ่น
ที่ถูกฟันเป็นเด็กนักเรียนชั้นมสามของโรงเรียนอื่นนะคุณนะ

แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแถวโรงเรียนวัดดอนทอง
มสามโรงเรียนอื่นได้รับบาดเจ็บ
จากการถูกมีดฟันบริเวณแขน
พลเมืองดีก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
ทีนี้สอบถามพ่อค้าแม่ค้าประชาชนแถวนั้นฮะ
ต้อมพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงเรียนวัดดอนทอง

บริเวณนี้เด็กนักเรียนโรงเรียนต่าง

คุณชกต่อย นัดกันมา
ลองฝีมือชกต่อยกันเป็นประจำฮะ
ส่วนเหตุการณ์ดังกล่าวนี้น่าจะเป็นกลุ่มคู่อบรินะครับ
โดยเป็นนักเรียนโรงเรียนเดียวกันนี่แหละ

และรุ่นพี่ซึ่งเป็นคนนอกโรงเรียนเนี่ย
มาหาเรื่องคู่อรินะฮะ

แต่ว่าพาพี่มาแล้วพาพวกมาแหละ อืม
เบิดดังไหมครับ ดังตูม
แม่ค้าบอกสงสัยต้นเรื่องนะมันน่าจะเป็นนักเรียนโรงเรียนเดียวกันนี่แหละนะ
แต่บางคนมันไปพารุ่นพี่โรงเรียนอื่นมาไง
ก็เลยมาหาเรื่องกันแบบนี้มันก็บานปลายนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องรอให้ตำรวจในพื้นที่นะฮะดำเนินการต่อนะครับ

แล้วก็โอ้โหมีเด็กที่เคราะห์ร้ายถูกสะเก็ดระเบิด
ประชาชนก็ข้าวของรถราได้รับความเสียหายนะครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องแจ้งพิกัดให้ตำรวจได้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
พิกัดที่เกิดเหตุก็คือแถวหน้าโรงเรียนวัดดอนทอง
พื้นที่หมู่ สิบสอง ตำบลบางตีนเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ